คุณผู้ชมค่ะไปต่อนิดนึงละกันนะคะ
เตรียมฟินจิกหมอนกันได้เลย

ซึ่งนั่นก็คือวันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้นะคะ
ตรงกับวันครบรอบ ยี่สิบเก้า ปีของหนุ่มฟิล์มธนพัฒน์
ซึ่งมีแพลนจัดงานแฟนมิตติ้ง
แจกความฟินคุณผู้ชมค่ะ
และเกิดมา ยี่สิบเก้า ปีแล้วต้องแบบจัดแฟนมิตติ้งสักนิดนึง
โดยถึงแม้ตอนนี้นะคะยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการค่ะ

แต่ที่แน่นอนก็คือความฟินแบบสุดยอดไปเลย
เพราะว่าแลนด์เนี่ยสายวายเขาได้แฟนคลับเพิ่มนะ
เป็นผู้หญิงด้วยเป็นสายวายด้วย
ส่วนของขวัญวันเกิดนั้นจะเป็นอะไร
แล้วที่ฟิล์มเนี่ยเพิ่งถอดเสื้อโชว์ซิกแพคไป
จะถือเป็นการเรียกน้ำย่อยหรือเปล่า

ว่าไม่ใช่น้ำย่อยแล้วแหละอันนี้อาหารจานหลักเลย

ของขวัญให้ตัวเองเหรอไม่มีครับไม่มี

จะซิกพงซิกแพคโชว์เป็นของขวัญอะไรเอ่ย

ก็แค่บอกว่าเดี๋ยวตั้งใจว่าอยากพัฒนาหุ่นตัวเองให้มันดีกว่านี้

โอ้โห เปรียบ เลย ดิฉัน ไป เลย